เขาบอกว่าเป็นน้องนักเรียนฉีดวัคซีน

ก็ดูอาการ สามสิบ นาทีแล้ว
แล้วก็ออกมาที่ร้านค้าขายลูกชิ้น

ไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
เอาเอาเป็นไรอะลูก เป็นไรอะ พ่อ ตา เร็วเด็กน้อยมันเป็นลม โอ้ยหนูหนูหนู
ตาอย่าดึงตาอย่าดึงตาอย่าดึงตาอย่าดึงเนาะตาอย่าดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
คุณผู้ชมฮะน่ากลัวมากนะครับตอนที่เธอล้มคุณดูสิ
คว่ำลงไปกระแทกพื้นถนนอย่างแรง
ได้ยินเสียงศีรษะกระแทกไหมฮะ
นี่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่ร้านขายลูกชิ้นนะครับ
ทำให้ทั้งแม่ค้าขายลูกชิ้นแล้วก็สามีรวมถึงคนแถวนั้น
ต้องรีบมาดูอาการของน้องตอนหน้าคว่ำลงไปคุณ

แถวบ้านเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วมาซื้อลูกชิ้น
นั่งอยู่ดีเป็นลมไม่ทราบสาเหตุ
แล้วก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร

บอกว่าน้องได้สติแล้วก็ค่อยลุกนั่งได้นะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าน้องเป็นลมเกิดจากอะไร
หรือจะเกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่
แต่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน้องไปฉีดวัคซีนมาหรือเปล่านะ
เห็นว่าไปฉีดวัคซีนกันมาเป็นเด็กนักเรียนด้วย
แล้วก็วูบเป็นลมนะฮะอยากให้ทางแพทย์ได้มีการดูแลอาการของน้องให้ดี
แล้วก็สืบสวนว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
อันนี้เป็นคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น

หนุ่มอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
อันนี้ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สูตรไข้
กลับถึงบ้านครับมีไข้ปวดหัวหนัก

คุณดูเสียงที่ผู้ชายคนนี้
ได้มีการพูดระบายถึงอาการของเขาไว้
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะ ตายแน่ๆเลย
พอฉีดเข็มสองมาวันนี้ไข่แตกอีหลีคือเขาว่าอีหลีว่าโอ้ อ๋อ

หนาวสั่นขนาดอุณหภูมิสามสิบสาม สามสิบสี่องศายังหนาวเลย

พอทำก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่กินข้าวนอนไม่ไหวแล้ว อ๋อ อ๋อ

รักหนูนะลูก รักคุณแม่นะคะ

โอ้โหคุณคิดดูว่าผู้ชายคนนี้
ก็คงไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตนะมันเหมือนเป็นการสั่งเสียเลยนะฮะรักลูกนะรักแม่
และคลิปบันทึกเสียงส่งไปให้ใครฟังรู้ไหมครับ
ให้ผู้เป็นแม่ฟังและคิดดูว่าแม่ได้ฟังแล้วจะรู้สึกอย่างไร
นี่เป็นคลิปบันทึกเสียงของนายสุพศประสานเชื้ออายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ
ที่บอกถึงอาการที่รู้สึกว่ามันไม่สบายตัวมันเจ็บป่วย
หลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มที่สอง
แล้วกลับมีอาการแบบนี้คือไข้ขึ้นสูงปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว

แต่ทำไมตัวเองถึงรู้สึกหนาวสั่นนะฮะแล้วก็ปวดหัวอย่างหนักนะครับ
โดยผู้เป็นแม่ก็ไม่ทราบเลยว่านี่จะเป็นเสียงสุดท้าย
ที่ได้ยินจากคนที่เป็นลูกนะครับ

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ
โดยนายสุพศผู้เสียชีวิตได้เข้ารับการฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองพลวง
ที่ตำบลหนองบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่นะครับ
ก็เป็นลักษณะของการฉีดไข้แล้วครับหลังจากฉีดเข็มสองแล้วนะฮะ
นายสุพศมีอาการป่วยไข้ขึ้นสูงหนาวสั่นอาเจียน
แล้วก็บันทึกเสียงในคลิปไว้เมื่อกี้นะฮะ
วันที่สี่ตุลาคมนะครับได้โทรศัพท์มาหาผู้เป็นแม่
ก็คือนางนัทธานาโวเล่าอาการให้แม่ฟังอีกนะฮะ

โดยนายสุพธบอกกับแม่บอกว่าโอ้โหนอนตะเกียกตะกายอยู่ที่เถียงนาใกล้บ้าน
แล้วพอแม่ไปเห็นนะมีอาการน้ำลายฟูมปาก
แขนขาอ่อนแรงอาเจียนไข้ขึ้นสูง
รวมทั้งพร่ำบ่นอย่างเดียวเลยปวดหัวปวดหัวปวดหนักมากนะครับ

แม่และญาติจึงพานำตัวส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่นะฮะ
คุณหมอเอ็กซาเรย์พบว่ามีอาการเส้นเลือดในสมองแตกครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้นายสุพธเป็น คนแข็งแรง นะคุณนะก็บอกว่าเออ เดี๋ยวแม่ ผมกิน ข้าวก่อนนะ

และทางโรงพยาบาลบัวใหญ่ได้ทำการรักษาอยู่ สามถึงสี่ วัน
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาฮะ
ก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกอีกเลย ลูกก็ไม่ได้ติดต่อกับแม่อีกเลยคือเป็นคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้ายที่แม่เห็น
รวมทั้งโรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับสอบสวนหาข้อเท็จจริงอยู่
จะใช้เวลาในการพิสูจน์ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ถึงจะรู้ผล
คือวันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดจะลงพื้นที่นะ
ไปที่งานแล้วก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
หากกรณีเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนไม่เกินสามสัปดาห์
ถือว่าเข้าข่ายได้รับการเยียวยาจากสปสช.
โดยไม่ต้องรอผลการพิสูจน์ว่ามาจากผลข้างเคียงของวัคซีนนะฮะ
ดังนั้นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมาก็ได้ส่งเรื่อง
ไปยังกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สปสชแล้ว
คาดว่าในเคสนี้ในกรณีนี้
จะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้จำนวน สี่แสนบาท
แล้วก็จะนำไปมอบให้กับญาติของผู้เสียชีวิตต่อไปนะครับ
ระหว่างนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ
และสาธารณสุขจังหวัดนั้นเข้าไปพูดคุย
ทำความเข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะ